ช่วงบ่ายเมื่อวานมีเหตุสะเทือนขวัญและสะเทือนใจกลางเมืองอุดรธานี

คนเป็นหลานทั้งเมายานะแล้วไม่แน่ใจเสพกัญชาด้วยหรือเปล่า
ถึงขั้นจำอะไรไม่ได้ว่าทำร้ายยายแท้ของตนเอง

ที่เขาบอกว่าผมไม่รู้ตื่นมาก็ฆ่ายายไปแล้ว
ฆ่ายายแล้วลากไปในห้องน้ำฮะ
ไปดูจังหวะตอนที่ชาวบ้านเขาเห็นกันหน่อยครับ

ตัวหลานเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีกระหน่ำแทงยายแท้ชื่อว่ายายสมุทรอายุเจ็ดสิบเก้าปี
เสียชีวิตหน้าบ้านเลยแล้วลากร่างของคุณยายไปไว้ในห้องน้ำ
โอ้โหสุดท้ายแล้วต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะ
ช่วยกันไปรุมจับตัวในแล็บคนก่อเหตุไว้
จากนั้นผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจมาตรวจสอบครับ
มาถึงที่บ้านบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลหนองนาคำ
ก็เจอร่างของยายสมุทรเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
คือถูกทำร้ายบริเวณใบหน้าแล้วก็โดนปาดบริเวณคอด้วยครับ
นี่ฮะตรงนี้เลยแล้วหน้าห้องน้ำก็คราบเลือดเต็มไปหมด

ในแรปคนก่อเหตุชาวบ้านเนี่ยจับมัดมือไพ่หลังเลยนะ
จับนอนคว่ำกดอยู่ที่หน้าบ้านครับ

ไหนลองฟังหน่อยดิแล้วพูดจารู้เรื่องหรือเปล่า
แล็กเอ้แล็กไปทำยายทำไมล่ะ ฮะ ก็ยิงผมเลยครับ ก็ยิงผมยิงผมเหรอครับผมผมอยากรับนะ
ไม่ใช่เราเราไปทำยายเพราะอะไรสาเหตุที่เราไปทำยาย ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
มาผมก็ฆ่ายายแล้วครับ ผมหลับเลยครับผมหลับ ก็เสพครับ เหรอสาเหตุมาจากอะไร แล้วได้เสพยาไหม โอ้ย

บอกว่าให้ตำรวจยิงให้ผมตายไปเลย

ไปดูในห้องนอนในแล็บเนี่ยเจอยาบ้าสองเม็ดกัญชาอัดแท่งด้วย

เนี่ยแล้วแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่แบบตำรวจพยายาม
จะคุมตัวอันนี้ยาบ้าที่เจอในห้องนะ อ่า ใช่ ใช่ ใส่อยู่ในตลับอันเนี้ย นี่นี่นี่ต้องรีบขนขึ้นเลยอะ เห็นไหมชาวบ้านนี่คือพุ่งตรงไปจะใส่แล็บแล้วอะค่ะ

ตำรวจคาดว่าแล็บน่าจะเสพยาจนหลอนแหละ

จันเพลกลับมาบ้านชี้หน้าด่าเลย

คนเป็นลูกอย่างเด็ดขาดครับขอให้ติดคุก
และชดใช้กับสิ่งที่ทำกับยาย
แม่จันเพลนี่แหละยืนยันเองว่าแล็บลูกฉ
เสพยาแล้วก็กัญชาด้วยหลอนมาสามวันแล้ว คนในบ้านอยู่กันไม่ได้นะหนีก็หมดกลัวขนาดคุณแม่เองเนี่ยแม่จันเพญน่ะหนีไปเช่าห้องอยู่ในเมืองทีแรกจะชวนยา ค่ะ
ไปด้วยแ ต่ยายไม่ยอมไปยายทำไมไม่ไปอะห่วงแล็บครับคุณผู้ชมฮะแล้ว สุดท้ายยายมาตายด้วยน้ำมือคนที่ยายเป็นห่วงนี่แหละครับ อืมโอ้โฮ เออก็คิดดูสิ ยายเลี้ยงแล็บมาตั้งแต่เด็กๆอะ แล้วสุดท้ายยายต้องมาจบชีวิตแบบนี้ นักข่าวของเราค่ะ วันนี้เลยนะ ไปที่บ้าน
ก็ไปเจอทั้งญาติเจอทั้งชาวบ้านนี่ดูสิคะ
เขากำลังต้องเตรียมบ้านเพื่อทำสถานที่เตรียมสถานที่
เพราะว่าจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพที่บ้านนะคะ
แล้วเราก็ไปคุยกับหลานสะพ้ายของคนตายนะ

แล้วสาเหตุเนี่ยแล็บเสพยาไง
ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครนะ
จะมีแต่ทะเลาะแหละทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับยาย

คิดบ่คิดว่าเขาจะแบบนี้นะแล้วแต่ยายเนี่ยแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเด็กก็คิดว่าว่าเป็นน้ำยาบ้านะจ๊ะเพราะว่าแกเอา
มันหลอนแหม แม่น อ๋อสูบกัญชาพร้อมแม่นบ่ ทางเฮานี่สิให้อภัยหลาน
คนนี้บ่ คิดว่าสิบ่ให้ค่ะ แต่แต่ที่ให้ดำเนินการ

พอช่วงสายครับตำรวจก็นำตัวแล็บมาสอบปากคำอีกครั้ง
เริ่มส่างแล้วเริ่มมีสติแล้ว
เขาสารภาพทั้งน้ำตานะว่าจำเหตุการณ์ได้แค่บางช่วง

ที่ผ่านมาผมก็รักยายนะอันนี้แล็บบอกนะ

หมายถึงตัวแล้วไปแยกทางกับเมียก็เลยหันไปใช้กัญชา

ยอมรับว่าเสียใจที่พลั้งมือไปครับ
ทุกคนอาจจะเห็นที่ผมทำนะแต่ผมจำ จำเรื่องบางเรื่องที่ผมทำได้แค่บางตอนแค่นั้นครับ ผมตอบได้แค่นี้จริงๆครับยายไม่ได้เขย่าตัวครับ ผมแค่อยากรู้ว่าทำไม ยายไม่ตอบอะไรผมเลยครับ เกี่ยวกับชีวิตผมที่ผ่านมานะครับ

ครับไม่ รู้เรื่องไหมว่าคืน ไม่ครับไม่
ผมรู้เรื่องเขาไม่ได้ขังยายครับยายจะตกใจเองครับเพราะว่าผม
ไม่เคยคุยกับยายสองต่อสองแล้วทีครับพอผมจะคุยแกก็เดินหนีอย่างนี้เนี่ยครับเหมือนแกกลัวผมครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรแก พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำตัวและไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดร

พการีแต่ไม่มีการไปทำแผนครับเนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยชัดเจนและเกรงว่าอาจจะเกิด
ความวุ่นวายขึ้น ส่วนร่างของยายสมุทรทางญาติเนี่ยเดินทางไปรับร่างของคุณยาย
มาสวดตั้งตั้งสวดพระอภิธรรมในคืนนี้หนึ่งคืนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีชาปนกิจครับ